คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้เราตามความคืบหน้ากรณีที่
ผู้ปกครองของน้องนักเรียนชั้นปสองโรงเรียนแห่งหนึ่งตำบลอ่าวด่าง
อำเภอเมืองกระบี่ไปแจ้งความกับสภ.เมืองกระบี่นะคะ
บอกว่าน้องถูกคุณครูประจำชั้นกระทำอาณาจารย์
ถามว่าลักษณะพฤติกรรมพฤติการเป็นยังไง
ก็คือเรียกน้องออกมาหน้าชั้นคือหน้าชั้นจะมีโต๊ะของคุณครูถูกไหมคะ
เป็นที่รับตาคนหน่อยเรียกน้องออกมาหน้าชั้น
ขณะที่ยังมีการเรียนการสอนกันอยู่เลยนะคะ
ให้น้องมาลูบคลำลูบคลำอวัยวะเพศ
สักพักให้สำเร็จความไคร้ให้ด้วยปาก

พ่อแม่ผู้ปกครองทราบเรื่องก็เลยไปแจ้งความ

ตอนนี้กลัวว่าเรื่องมันจะเงียบหายไป
เพราะก่อนหน้านี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
ก็มีผู้ปกครองไปแจ้งความแล้วนะ
ปรากฏว่าผอโรงเรียนก็ทราบเรื่อง

ล่าสุดเมื่อวานนี้นายกระจ่างโสบุตร
เป็นกรรมการสถานศึกษาฝ่ายผู้ปกครอง

พาผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนชายชั้น
ปสองไปแจ้งความกับตำ

ดำเนินคดีกับครูประจำชั้นคนดัง
กล่าวหลังจากที่ถูก

ถูกกระทำย่ำยีมาแล้วกว่า ยี่สิบ ครั้ง
บางรายก็ถูกกระทำ สี่ถึงห้า ครั้ง
และนายกระจ่างบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
ก็เคยร้องเรียนไปที่ผู้อำนวยการโรงเรียน

รู้ว่านายกระจ่างเป็นกรรมการสถานศึกษาฝ่ายผู้ปกครอง
ก็เลยนำเรื่องมาปรึกษาแล้วก็ให้พาเข้าแจ้งความ
ทีนี้นักข่าวของเรานอกจากไปพูดคุยกับคุณกระจ่างแล้ว
ไปพูดคุยกับแม่เด็กที่ไปแจ้งความกับนายกระจ่างเมื่อวานนี้
คุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่า
ถูกคุณครูคนดังกล่าวเป็นคุณครูสอนวิชาคณิตศาสตร์
ให้ลูกชายบีบนวดแล้วก็รูปคลำอวัยวะเพศ

ถูกกระทำลักษณะแบบนี้มาแล้วสี่ครั้ง
บางครั้งก็ให้เงินสิบบาท
แลกกับการอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีทีนี้ก็เลยติดต่อสัมภาษณ์ครู

โทรไปนะคะรับโทรศัพท์ด้วย
คุณครูยืนยันนะคะว่าหนึ่งไม่ได้ละเมิดเด็ก
ตอนนี้รู้สึกเครียดกับข่าวที่เกิดขึ้น
อนคนในสังคมอย่าเพิ่งตัดสิน
จากกระแสข่าวที่มันเกิดขึ้น
ครูอ้างแบบนี้นะคะบอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ถูกกลั่นแกล้งจากคนที่ไม่ชอบตัวคุณครู
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณครูที่ถูกกล่าวหาว่า
ไปกระทำอนาจารย์น้องปสองกันหน่อยค่ะ
ยืนยันได้ว่าไม่ได้ทำตามที่ถูกกล่าวหานะครับ
ก็คิดเหมือนกันนะครับว่าเอออาจจะมีแบบ
เขาไม่พอใจเราเป็นส่วนตัวหรือเปล่าหรือว่าอะไรประมาณนี้
หรือว่าอาจจะมีคนอื่นมีส่วนร่วมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ
ครับ อืม พอตกเป็นข่าวตั้งแต่เมื่อวานโด่งดังตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกถามว่า
คุณครูบอกว่ารู้สึกเครียดแล้วก็กังวลนะคะ
ตอนนี้ปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมทำงานไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะต้องพิสูจน์ตามหลักฐานที่มันปรากฏฝากตำรวจสภอ่าวดังด้วยนะคะ
ทีนี้ไปถามผู้อำนวยการโรงเรียนที่เกิดเหตุก็คือนางจินตนาสุขย้อย
ผู้อำนวยการบอกแบบนี้บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่ผ่านมาก็มีการสืบสวนตรวจสอบข้อได้จริงแล้ว
แต่ไม่พบหลักฐานที่เชื่อมโยงหรือบ่งบอกว่าครูคนดังกล่าวเนี่ย
กระทำอนาจารย์หรือไปกระทำอย่างว่า
ล่าสุดนะคะได้รายงานเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับเขตการศึกษากระบี่ทราบแล้วนะคะ
ยืนยันว่าครูคนดังกล่าวที่ถูกกล่าวหาเนี่ย
เป็นคนมีความรับผิดชอบสองเป็นคนที่สอนดี

แต่เอาล่ะถ้าเกิดว่ามีการร้องเรียนมาแบบนี้
เดี๋ยวก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เรื่องนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
กับคนในสังคมที่เป็นเด็กนักเรียนตัวเล็กนะคะ

เดี๋ยวเรารายงานให้ทราบแน่นอนค่ะ